ที่มาที่ไปของการที่ผมชอบออกกำลังกายนะฮะ

เพิ่งเข้าวงการแล้วก็พี่เล็กสลันนะฮะ

ก็เลยศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจตั้งแต่ตอนนั้นมา
แชร์ประสบการณ์ว่าในสูตรของเขากับสูตรของเราเนี่ยมันใช่ไหมมันเหมือนกันไหมหรือถ้าไม่ใช่อะเขามี
อะไรจะแนะนำเราแล้วก็เรามีอะไรจะแนะนำเขา

หัวไหล่เนี่ยมันอาจจะต้องยกคว่ำมือแล้วก็ยกขึ้นหรือเปล่า มันอาจจะหนักไปป่ะ หนักไหมผมผมช่วยยกนะ
เวลาขึ้นนะฮะ ขึ้นเร็วลงช้า
ที่ผมเลือกมาที่สวนสาธารณะสมาคมแต้จิ๋วนี่นะครับ
ผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะเอาความรู้ความสามารถมาแชร์กัน

อาจจะได้เป็นที่หนึ่งที่ผมอาจจะเอาเคล็ดลับดีๆของผมเนี่ย
มาแชร์ให้เขาได้เป็นประโยชน์ก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าชอบที่นี่นะฮะ
ขอถามเคล็ดลับหน่อยฮะคุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ

กินให้อิ่มนอนให้หลับออกกำลังเป็นเวลา

เสื้อเลยครับโอ้โห
โอ้
เห็นท่าเล่นอยู่ถ้าหน้าอกบนมันต้องเป็นการดันขึ้น
แล้วเวลาดันนะออกแรงหายใจออก
ดีครับพี่ช่วยให้เรารู้พื้นฐานมากขึ้น
รู้วิธีการเล่นมากขึ้น

ถ้าวันแรกของอาทิตย์เนี่ยผมก็จะเล่นอกกล้ามเนื้อมัดใหญ่
แต่ผมแนะนำนะถ้าวันที่ถัดไปอะไม่ควรที่จะเป็นไหล่

เพราะวันแรกที่เราเล่นอกเนี่ยเราเป็นการดันแล้วอะ

ถ้าเราสับด้วยการหลังอะมันก็จะเป็นการดึง

รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับพี่เจกเป็นดาราด้วยเนาะ
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าในการแนะนำในการ train

แล้วเมื่อกี้พี่ก็มาช่วย save ด้วยว่าให้ขึ้นเร็วได้ลงช้า
เพื่อที่ให้กล้ามเนื้อมัดมันกระชับมากกว่าเดิม

ผมรู้สึกว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยมาด้วยความตั้งใจ
เราก็แค่มาทำให้ความตั้งใจของเขาเนี่ยไม่สูญเปล่า
อยากจะบอกว่าการทำดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ให้อย่างเดียวนะครับ
อย่างวันนี้ฮะผมเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ